เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ คือมีพลเมืองดีเนี่ยเขาไปเห็นกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแถวลาดกระบังแล้วแอบขโมยเบียร์ออกมา เขาก็พยายามเข้าไปเตือน นะว่าเออทางร้านเขาจะตามตัวจะจับอยู่นะสุดท้ายเนี่ยถูกแทงสาหัสนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ

ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งอยู่แถวแถวศูนย์อาหารแห่งหนึ่ง
แถวซอยลาดกระบัง สี่สิบสองทับสี่นะครับกลุ่มวัยรุ่น สี่ห้า คนเนี่ย กำลังรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง นะเสียงดังไปทั่วบริเวณเลยนะครับ
คือทางฝั่งของคนเจ็บเนี่ยเข้ามากันสองคนนะ
นี่ฮะมีตีไปที่หัวด้วยนะครับเอาอะไรบางอย่างตีจากนั้นก็จ้วงแทงนะครับแล้วทั้งหมดก็พากันหลบหนีไป
จังหวะตรงนี้นะฮะเขาก็พยายามสู้เต็มที่แล้วแต่พวกนี้มากันเยอะเหลือเกินแล้วก็มีอาวุธด้วยใช้อาวุธด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามนะครับของคืนที่ผ่านมานะครับคนเจ็บ ชื่อธนพงศ์ศรีวรสารอายุยี่สิบสี่ปี ชื่อเล่นชื่อเท่นะฮะ มากับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ
นี่คนเจ็บนะฮะ คือแม่บอกว่านี่เสียไตไปข้างนึงแล้วนะ นี่นะที่ถูกแทงเข้าไป เพื่อนเนี่ยชื่อสันติโชคลาปะนะครับหรือว่าเบสนะฮะอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อเมื่อคืนนี้ แล้วไปเห็นกลุ่มวัยรุ่น ขโมยเบียร์ออกมาจากร้าน
นี่นะฮะ ทั้งคู่ก็เลยเดินตามมานะแล้วไปบอกว่านี่ขโมยเบียร์มาจากร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า
ร้านเขาตามตัวอยู่นะ เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย หันมาบอกบอกใช่เอามา

แต่อยู่เนี่ยควักมีดขึ้นมา แล้วก็ไล่แทงไล่ทำร้ายเลยฮะ
จากนั้นก็พากันหลบหนีไป
วันนี้ติครับคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับ
นี่ฮะเศษขวดแก้วนี่ยังแตกระจายอยู่ที่พื้น
เราได้เจอกับเพื่อนของคนเจ็บนะครับบอกว่าตัวเขาเป็น
พนักงานร้านอาหารอยู่ในพื้นที่แถวที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เมื่อคืนนี้ตัวของ เบสเนี่ยได้มาเที่ยวที่ร้านมากับเท่
จากนั้น เบสก็คือสันติโชค ออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้ออยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
พอกลับมาถึงเนี่ยก็มาบอกทางเท่คนเจ็บแล้วก็เพื่อนนะ
บอกเออเมื่อกี้เข้าไปเนี่ยที่ร้านสะดวกซื้อ นี่เห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ขโมยเบียร์นะ
นี่ฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็เลยเดินไปหากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นนะครับ
แล้วก็ไปล็อกคอนะ บอกว่าขโมยเบียร์เข้ามาหรือเปล่า
เขาตามตัวอยู่นะยังไงไปสารภาพกับร้านเขาซะ
ทีแรกเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นบอกว่าไม่ได้ขโมยนะฮะ ทางสันติโชคก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ได้ขโมย
ก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับทางร้านเขาเลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์ก็ชุนละมุนนะครับ
ขณะเดียวกันตัวของเท่เองที่เข้าไปด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าถูกโดนแทงอย่างหนักนะครับ
หลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นหลบหนีไปนะครับเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่คือเท่นะฮะคนที่ถูกแทงจนตอนนี้บาดเจ็บหนักอยู่นะครับ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะครับชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ามักจะมานั่งมั่วสุมกันทุกคืน
แต่งตัวคล้ายเด็กช่างอายุน่าจะยังไม่ถึงยี่สิบชอบมีเรื่องกับคนที่มาแถวนี้ด้วยนะฮะ
เวลาเขามาซื้อของมาที่ศูนย์อาหารแถวนี้เนี่ยชอบหาเรื่องกับเขาเป็นประจำ

เราได้คุยกับคุณแม่ของเท่ทางวีดีโอคอร์นะครับแม่บอกว่า
แม่เองก็เป็นห่วงลูกนั่นแหละ แต่อีกมุมหนึ่งแม่ก็ภูมิใจนะที่ลูกชายกับเพื่อนเนี่ยเป็นพลเมืองดี
พยายามเข้าไปตักเตือนแล้วก็ช่วยเหลือทางร้านที่ถูกขโมยของ
แม้ว่าจะเป็นสิ่งของที่ไม่ได้มีมูลค่ามาก แล้วก็ต้องแลกโดยอาการบาดเจ็บ
อาการของลูกชายนะครับตอนนี้คุณแม่บอกว่าเท่เนี่ยเสียไตไปหนึ่งข้างแล้วนะฮะ
ถูกแทงเข้าไปเนี่ยเข้าไตพอดีนะครับ คือต้องตัดไปข้างหนึ่งแล้ว นะ ค่ะ
และยังมีเลือดออกในช่องท้องนะครับยังคงต้องให้เลือดตลอดเวลา
หมอบอกว่าตอนนี้ต้องรักษาตามอาการลูกชายเนี่ยยังมีสติอยู่
สามารถ พูดคุยสื่อสารได้ แต่หมอบอกไม่รับประกันความปลอดภัยนะ
อันนี้คุณแม่บอกนะหมอบอกให้แม่เนี่ยทำใจเอาไว้ตลอดเวลาด้วย
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดระบบภายในของร่างกายมันล้มเหลวเนี่ย
ลูกชายก็อาจเสียชีวิตได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ไม่ได้หวังอะไร แม่ก็ภูมิใจในตัวลูก ไม่เคยมีค่ะไม่เป็นคนเสียสละพูดน้อย
เพื่อนฝูงจะมาก ครับ คนข้างเคียงมีแต่เมตตาเขาค่ะแล้วก็ไป

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่
สอนอจรเข้น้อยนะครับตำรวจบอกว่าตอนนี้
รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี พอ อืม
ชาวบ้านบอกว่าพวกนี้ก็จับกลุ่มมั่วสุมกันอยู่แถวนั้นทุกคืนนั่นแหละ
โอ้โหเห็นใจพลเมืองดีกลายเป็นต้องเจ็บหนักเลยนะคะ